สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

คุณแม่ค่ะเร็วๆค่ะ ไว้ก่อน

ตอนไปเที่ยวลาซาลาซาจะไปเที่ยว โอ้โห กี่สิบปีอะ

โป๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ อ๋อเป็นอย่างนี้สวัสดีครับ อ้าว
แตกวาไรตี้ขี้สงสัยนะครับ ไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ มาแล้วนะครับ
สามสามทุ่มยี่สิบ ไทยรัฐ ใช่แล้วครับพี่พศครับ

อาจารย์เสรีกับพี่ม้าไม่อยู่ ไปแล้ว อ่า

ไปทำงานครับ ไปงานอีเวนต์ไปไปที่ ไปทำงานอะไร

เขาไปติดต่อรถกระบะว่าจะเอามาขายในเมืองไทยอะ ไปรีวิวรถกระบะ

เพราะแฟนอยากให้พาไปไม่งั้นเลิก

อาจารย์เลยต้องยอมเพราะว่าอยู่อยู่มา หกสิบ ปีมีแฟนคนเดียว สุดยอด
วีซ่าทำงานหมดครับผม นี่ สุดยอดเก้าอี้ไฮดรอลิกครับ เข้ามาหน่อยไหมเก้าอี้เราขยับมาหน่อยไหมส่งไลน์มาพูดคุยกันฮะกับทางไทยรัฐ
ทีวีของเราอย่างนี้ มดดำเวลาทำไมจัดรายการต้องฮะเฮอะอะไรเงี้ยเป็นทอมเหรอ
ก็เหมือนคุณทำไมจัดรายการเดี๋ยวก่อนคุณคิดว่าทีวีเนี่ยเป็นกระจกเหรอ
นั่งจับผมจับเหนียงจับหน้าหน้าน่ะมันทำมาทั้งหน้าไม่ขยับอยู่แล้ว
จ้าไม่เคยทำ อีหมอหมออะไรนะปรึกษาอะไรนะชื่อหมออะไรนะ เออหมอปรึกษา
สุดยอดแล้วไม่เคยไปฉีดที่คลินิกนะ คุณหมอเอาของใส่กระเป๋า ไม่เคย
ทำไมที่ฉีดแล้วขับรถตู้มา ไม่ไม่ที่ฉีดนี่ไม่ได้อะไรนะ
หมอบ้า โอ้ แต่พี่พศนี่ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี นะ อ๋อ คุณเปลี่ยนเก้าอี้หน่อยคุณเชาเชา
เดี๋ยวสักพักพี่ว่าพี่นั่งพื้นแล้วเนี่ย มันจะต่ำไปไหนเนี่ยเก้าอี้
เออสุดยอด คนออกต่างจังหวัดกันหมด ส่วนใหญ่คนออกต่างจังหวัด
แต่ใครดูพวกเรากันอยู่ ทำไมอะ แต่เราสามคนไม่ออก
ทำไมอะ เรางกเงินไง บ้าเหรอเราอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชม ใช่
เราคุณจะอยู่ไหนก็แล้วแต่คุณเดินทางอยู่หรือคุณอยู่จังหวัดไหน
ดูผ่านแอปพลิเคชันของไทยรัฐได้ ส่งไลน์ร่วมพูดคุยกับเราได้ ครับ
ตอนนี้เลยนะฮะสงการแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง
แต่ละจังหวัดของคุณมีอะไรดีมีอะไรเด็ด ใช่แล้ว
แหมอยากอยากจะให้สรรพนามตอนคุยกันที่ห้องแต่งหน้าเหลือเกินอยากจะให้
มาคุณ คือไม่มีเป็นคนเลยล่ะนะครับ
เดินเลื้อยกันไปมาเลยนะฮะ ไปไปไหน

ตั้งแต่มีผัวพม่านี่ไปบ่อยมากเลยนะ

ไม่ไปด้วยกันบ่อย

ตัวเองกะตอนแรกกะจะไปน้องอยากจะไปนั่นน่ะ

ถลุงหลวงหรือถลุงหลวง

ถอดเสื้อนมใหญ่ทุกคน
ผมกลัวไปจะเป็นถลุงหลวมอะสิ

หรือตอนแรกก็ว่าจะไปนั่นไปหนองคาย

สรุปแล้วเดี๋ยวมันจะไปถลุงหลวงเดี๋ยวมันจะไปหนองคาย

ไม่ได้ไปสักที่อยู่กรุงเทพแต่พม่าน่าจะได้

เนี่ยก็ว่าจะจะไปพม่า

พูดไม่ได้เหรอพูดไม่ได้

สำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับผม

เนาะท้ายกระบะแต่คุณม้าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะ รีวิวรถกระบะ
มาถางห่างๆหน่อย ครับผม เอาอย่างนี้ วันนี้เรามาโป๊ะแตกกันดีกว่าท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย
ร่วมโป๊ะกับเราได้ส่งข้อความมาร่วมโป๊ะกับเราว่าในจังหวัดต่าง
ที่วันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาเชิญชวนกันไปเนี่ย สิบ ครับ

ว่ารถกระบะจะต้องมีครึ่งเดียว

คือวันนี้รายการโป๊ะแตกของเราเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย
เฮ้ยมันจะจบไหมว่าเบรกแรกเนี่ย จบสิ

ยอดฮิตของคนในกรุงเทพของคนทั่วประเทศไทยเนี่ย

เป็นเอาเราเริ่มจากกรุงเทพมหานครก่อนเนาะ
ได้เลย ที่ใครๆได้ยินงานนี้กันมาบ้าง

เย็นทั่วล่ามหาสงการ

ไม่เคย ทุเรศเมื่อก่อนฉันเห็นเธอไปเข้าสารตลอดอะ

แบบหัวแดงไปไม่ได้ต้องต้องโกกหัวแดง

อาจจะไม่คึกคืนเหมือนทุกปี มีการควบ อืม
แถวอาซีเอแถวศรีลมแถวเข้าสาร

จัดขึ้น สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายน
วัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม

จนบริเวณเก้าพระอารามหลวง

เนี่ยจำลองสงการสี่ภาคเลยนะ
มีทั้งภาคเหนือภาคกลางอีสาน

เขาต้องการรักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้

กิจกรรมการสาธิตการทำอาหารพื้นบ้าน
การแสดงทางวัฒนธรรมกิจกรรมไหว้พระเก้าวัดประจำราชการ

ถ้าสมมุติคุณไปแถวชุมชนบางลำพู อืม

ถนนพระอาทิตย์สวนสันติชัยปราการ

ในกิจกรรมสงการวิถีไทย
กิจกรรมสงการรอบเกาะรัตนโกศิลป์ ดีนะ

หนึ่งนะคึกคักเรียกรถ
ติดไม่แพ้กัน สิบหก สิบเจ็ด เราจะจัดขึ้นที่บริเวณชายหาดบางแสน ที่ไหนครับพี่พศ
อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีวันหลัง

เราจบปุ๊บสิบสองถึงสิบห้า
ในกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่

จาก สิบแปดถึงยี่สิบล่ะคุณพจน์อานนท์ สิบแปดถึง

ไม่ไม่ไหลไปสัตหีบหน่อยเรา

ทำไหลกว่านี้ก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้ว

ยี่สิบเกือบสิบวันไหลเล่นน้ำกันตลอด

นอกจากไล่ออกแล้วตัวมึงยังเปื่อยอีก โอ้โห

อ๋อเขายังต่อ เสาร์อาทิตย์พระประแดง

ใช่ในกรุงเทพนี่แหละพระประแดง นะฮะ
มาที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างดีกว่า นะครับ สักนิดนึงฮะ
มีงานประเพณีอีสานเทศกาลดอกคูณนะฮะ

โดยจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า เมษายน
บริเวณบึงแก่นนครแล้วก็ถนนศรีจันทร์นั่นเองจ้ะนะครับ

ถ้าสมมุติเราพูดถึงถนนข้าวเหนียวเนี่ย
เราจะคิดถึงไอ้คลื่นที่เขาบันทึกบันทึกกินกินเนสบุ๊กเอาไว้

ใช่แล้วก็แข่งเปตองชิงถ้วยพระราชทาน
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ

รำวงย้อนยุคอันนี้มดดำต้องไป
ที่นครพนมเนี่ยนะฮะจะมีรื่นรมบุญปีใหม่ไทยลาว
อย่างที่บอกว่านครพนมนี่แค่กั้นไว้ระหว่างแม่น้ำโขง
สะพานมิตรภาพไทยราวนครพนมก็จะมีอยู่
จะจัดขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนนะฮะ
เขื่อนหน้าเมืองเขตเทศบาลเมืองนครพนม
ไปพวกถนนข้าวๆทั้งนั้นเลยนะ มันมีข้าวเยอะ
เขาก็เลยให้มันเป็นกิมมิคของจังหวัด อ่างทองก็มีข้าวนะ
ถ้าสมมุติคุณไปที่นครพนมเนี่ยขอให้ไปที่ตลาดเก่า
ตลาดเก่าท่าน้ำเมืองนครนะฮะณบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงเทศบาลเมืองนครพนม
สนุกสนานกับการเล่นสงการถนนข้าวปุ้นอย่างที่คุณบอก

ขบวนแห่เทศกาลสงการของชุมชน
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือเขาบอกถ้ามีโอกาสไปไหว้พระธาตุพนมกัน
อย่างที่บอกว่าปีนี้เป็นปีพญานาคตรงนั้นก็เป็นจุดพญานาค
เขามีพิธีฮดส่งด้วยนะฮกส่นฮกส่น

เขาเรียกพิธีว่า ฮดอะไร ฮะ ฮกส่งฮดส่ง
ท่านผู้ชมอยู่แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่บ้านของคุณมีอะไรดีมีอะไรเด็ดส่งมาโป๊ะร่วมกับเรานะฮะ

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ายังมีอีกหลายจังหวัดเลย
อย่าลืมมาเจอกันนะฮะ อะเดี๋ยวช่วงนี้ไปเบรกก่อนสักครู่เดียวกับโป๊แตกครับ เจอกัน สนับ
สนุนโดย ครีมเปลี่ยนสีผมบีเกนวันพุช

เอาเหรอ เขาก็เป็นเกย์คิง
เกคิงนั่นคือแอป ไม่เต้นอ๋อเกคิงไม่เต้นเหรอ

คุณดูเหมือนกด อีดอก

อยากพูดอะไรก็พูด

ถามฉันว่าแล้วจะมาจัดรายการทำไม
ก็ไม่แย่งเขาพูดไงก็ปล่อยให้เขาพูด

อาจารย์เสรีก็บอกเนี่ยความถูกต้องเป็นอย่างนี้นะ

พออาจารย์เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเบอร์

เพราะฉันไม่รู้จะพูดอะไร แล้วถ้าถ้า
ถ้าสมมุติว่าทั้งข้างทั้งคู่แบบหายใจเริ่มติดขัดแล้วทำไง

โรงพยาบาลเปาโลใกล้ๆ
เรามาต่อกันที่จังหวัดต่าง
และต้องกำลังรอไลน์จากท่านผู้ชมคนอยู่ว่า
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดของคุณมีอะไรดีอะไรเด็ด เรารอถูกต้อง
กันอยู่ มาเข้าใกล้กรุงเทพกันบ้าง

ฉันทำไมยังยังอยู่สุพรรณอยู่ล่ะ นี่ไงอยู่บนนี้ เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยน สวัสดีค่ะ หาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ สมบอล อาจารย์เสรีสวัสดีค่ะ

จะจัดขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายน ณ บริเวณศาลาไทย
แหลมสมิลานะครับอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับ

เธอพาฉันไปกินร้านอาหารอะไรที่ฉันนั่งร้องไห้
ฉันเป็นเพื่อนเธอเหรอ มันคือเธอชื่อฉัน

อะไรที่ฉันนั่งร้องไห้ที่พาไปกินอาหารใต้แล้วเป็นเป็ดๆอะ

มีแต่เธอไปตักน้ำหัวเรือ

ไปอย่างนี้ไปที่จังหวัดภูเก็ต
จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาก็มีสงการ on the beach นะครับ
โดยเฉพาะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม
เมษายนณบริเวณสวนสาธารณะโรมาและเดอะแอร์พอร์ต

อ่า หาดป่า ตอง นะ เดอะพอร์ตเฉยๆ The Airport
ก็อย่างที่บอกมีขบวนพระพุทธศรีหิง

ศูนย์การค้าจังซีรอนของพี่หน่องไง

ไปที่งานเทศกาลมหาสงการนางดานเมืองนคร

อยู่ที่ไหน นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราช
สิบสองถึงสิบห้าผู้ชายต้องถอดเสื้อเต้นโอ้ยเป๊ะ
แล้วเกคิงเต้นไง เกคิงเฮ้ย นั่งกอดอกไปกล้าเต้น
เอาอย่างนี้เขาจะจัดขึ้นที่สวนศรีนครโศกราชนะฮะ
สนามหน้าเมืองพระอิศวรผอพระนารายจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ
ก็จะมีการเล่นลิกอลิกอกับลิเกแต่งการแตกต่างกันยังไง
ลิกอเป็นการแสดงของภาคใต้หรือเปล่า
แองจี้ลิกอคืออะไร การแสดงและลิกอ แตกต่างกับตรงที่เขียนไม่เหมือนกัน อ๋อเขียนไม่ แองจี้หล่อน
ตอบได้น่าตบมากเลย จริงๆแล้วก็ ก่อนถามมันให้มันหาค้นคว้าก่อนไว้ แล้วก็มีการแสดงแสงสีเสียงชุดสีธรรมโศกราชนะฮะแล้วก็มีพิธีแห่นาดาน
โอ้โหไปไปเล่นน้ำหนามบินกันเต็มเลยอะ เดอะพอร์ตนะฮะ โอ้จังหวัดพี่ตูน เดอะพอร์ตเฉย ๆมาถึงจังหวัดใกล้เคียงสุพรรณบุรี ใช่เขามีงานประเพณีม เขามีอะไรเด็ด
หลวงพ่อโตทองคำนะครับ
การละเล่นสงกรานต์พื้นบ้าน การประกวดเทพีสงกรานต์
แล้วก็การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ
สุดยอดพ่อครัวคัดสรรสุดยอดพ่อครัวแม่ครัว
พ่อคมแม่ครัวหัวเห็ดเลยนะ
ไม่แต่พ่อครัวแม่ครัวส่วนใหญ่มาจากสุพรรณบุรีเยอะ

เพราะว่าเพราะว่าเขาเมื่อก่อนนี้คือ

สุพรรณบุรีอ่างทอง
อันนั้นอาจารย์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ชาววัง
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ได้อยู่อยุธยาอ่างทองนะ

นั่งรถไปแล้วโป๊ะแตกอะไรรู้ไหมเจอกองถ่ายเอ็กแซกฉันก็พยายามหลบหลบหลบกองถ่ายเอ็กแซกเจอกองไหนไม่
เจอกองใส่เอ็ก หลบหลบหลบ ไปวังสราลม นัดมีเลียเจอไงมดดำเธอมาทำอะไร นั่งมากับพี่มดจะไปซื้อดอกไม้ปาก ไม่ไม่อีมดดำขับรถฉันแบบหลบ อีดอก โอ๊ยตายแล้ว มดดำว่าไง
ของตลาดไหว้พระ โถ กลับบ้านไม่มีสักดอกเลยนะ

แหมสุดยอด มา ไปไหนไม่มีแล้ว
พระประแดง ถึงยี่สิบสี่ พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

ใช่ ถ้าใครอยากตกงานก็ต่อที่พระประแดง

และการละเล่นสบ้าของชาวไทยรามันนะครับ
และการเล่นพื้นบ้านประกวดหนุ่มลอยชาย
โอเค การเล่นน้ำสงกรานต์แบบชาวไทยรามัน

หนุ่มลอย ชายคือวันๆไม่ทำอะไรเดินลอยชายทั้งวันถูก ต้อง

คุณสมบัติของคนที่ไปประกวดเนี่ยหนึ่ง

คือชื่อเดิมของนครศรีธรรมราช
เป็นการแสดงพื้นบ้านของนครศรีธรรมราช

สรุปแล้วก็ไม่รู้ว่าลิเกหรือลิกอ

พี่เอกไม่อยู่ดีใจกับรับรางวัลอยู่

ใช่แต่พี่เอกเขาได้นักแสดงนำยอดเยี่ยมจากเรื่องเทรอ
เชิดที่แปลว่าหัวของโนรา

รู้สึกไงพี่พศรู้สึกเสียใจไหมที่ตัวเองไม่ได้รางวัล

รางวัลหนังรายได้สูงสุดในประเทศไง

ภูมิกับ อ๋ออย่าไปได้สิไม่มีทางได้อยู่
ฉันเอาเงินฉันเอาเงิน

แล้วไม่ใช่แล้วเรื่องใหม่นี้ได้เงินไหม

เพราะว่าเรามันไม่เป็นหนังที่เราแบบอยู่ใน

เจ๊เล็กยังอยู่อีกเหรอ

ดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาดูกันว่าสงกรานต์นี้ทำอะไรนะครับผมนะฮะและทำอะไรได้บ้างแล้วก็ต้องระวังอะไรกันบ้าง
สักครู่เดียวกับโป๊แตกครับผม อ๋ออีสุดยอดเลย ทำ สิครับ อ๋อ นะครับผมอะ รำสงกรานต์ไหม ไม่รำสงกรานต์ นางสงกรานต์อะไร อ๋อลำสงกรานต์นี่ นางสงกรานต์ปีนี้ใครนะ นางกิรากินี นางกาลกินี นางกาลกินี
ใส่แหวนเพชรนิ้วชี้ด้านขวาหัวสีแดง ใส่นาฬิกาปาเต๊ะอยู่ด้านซ้าย อ๋อเหรอ
นะครับผมนางปีนี้ เอาหาว่าฉันชื่อการากินีเนี่ยเหรอ นี่หุ่นขึ้น
นี่หูดอยู่นี่กล้องจับใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวแล้วก็ ไฝเสน่ห์

นี่เพชรอะไรรู้ไหมเพชรติ่นน้ำเนี่ย
ติดด้าหรือเพชรติดด้า ไม่รู้เหมือนกัน เอ้าแต่ยังแทบจะหัวเราะกันไม่

ตอนแรกหันไปนึกว่าอาจารย์เสรี ที่

ไม่รู้เลยไม่มีไม่มี เลย เกือบจะกร่อยไปแล้วล่ะ มันเป็นกระแสมหาชนไปเลยว่าแวว เศรษฐีแวว เศรษฐี อะยังไง ยังไงเขาบอกปีนี้ อะถูก
มาตราสี่สิบสี่เนี่ยมันมาควบคุมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่น มาตรา

มาตราสี่สิบสี่ไม่ว่าจะเป็นการห้าม
ใช้รถกระบะในการเล่นน้ำเอาถังน้ำขึ้นไป
ไว้ข้างบนรถกระบะได้แต่ห้ามคนไปนั่ง
เป็นกระแสดราม่ากันทั่วประเทศเลยจริง
แม้กระทั่งการควบคุมพื้นที่ในการเล่นน้ำพอสมควร

ฉันดูจัดรายการข่าวใส่ไข่วันนั้น

ร่วม ร่วมเลยจากหน้าเลย

ฉันพูด ฉันเป็นฝ่ายต่อต้านมาไม่ได้

แต่วันนี้นายกรัฐมนตรีโดนสิ เดี๋ยวใจเย็น
คุณแต่วันนี้นายกเขาบอกแล้วเขาอนุโรม
เดี๋ยวหลังสงการเนี่ยเราค่อยมาว่ากันใหม่

ด้านรองนายกหรือรัฐมนตรีกระทรวง

เพราะฉะนั้นเอาง่ายว่าขอสรุปโดยรวมว่ารถตู้
วันนี้รถตู้นั่งได้ไม่เกินสิบสามคน

ขณะที่รถกระบะรอบขอบ

แล้วรถกระบะอย่าเกินหกคน
และที่สำคัญเล่นสงการให้ save ตัวเอง โอเค
จะไปนั่งหลังกระบะรัฐบาลให้แล้วเราก็ต้องจับแน่น

อย่าไปนั่งขอบอย่าไปนั่งขอบโดยเด็ดขาดเพราะว่า
แต่สิ่งหนึ่งถ้าตำรวจจะปรับ

นี่ถ้าสมมติเขาไม่ให้นั่งขอบใช่ไหม อ่า
แล้วมันเสือกไปนั่งบนนี้นั่นล่ะ บนอะไร

เอาอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาโป๊ะแตกกับเรื่องนี้ดีกว่า

มีคลิปประชดประชันกันเยอะพอสมควร

กลายเป็นกระแสดราม่าแห่งชาติเลยฮะ พรุ่งนี้เจอเราสามคนอีก
เพราะว่าพี่ม้าไปสเปนอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ไปอเมริกา ไปรีวิว ไปทำอะไร
วันนี้ลาไปก่อนวิเคราะห์ อะไรวะ
โอเคเอาเชิญ แยก เอาคิดวิเคราะห์
ไปก่อน โอเค สวัสดีครับ แม้ผิด